ตั้งแต่ที่มีรูปมาในโลกออนไลน์ว่า

มีประเด็นกับถอดกางเกงผู้สื่อข่าว

ล่าสุดค่ะนายกสมาคมสื่อมวลชน
จังหวัดขอนแก่นแจ้งความเอาผิด

หมอเปรมแล้วนะคะหลังจากที่มีการ

เป็นภาพของนายกสมาคม

เป็นภาพนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่น

พันโทพิสิทธิ์ชันเจริญนายกสมาคม
ผู้สื่อข่าวจังหวัดขอนแก่นก็เข้าแจ้งความ

เพื่อให้เอาผิดนายแพทย์เปรมศักดิยยุระหรือว่า

หลังจากที่หมอเปรมโพสต์ภาพนี้ลงไป

ให้กับโครงการทอดผ้าป่ามหากุศล

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา

หลายคนก็เห็นภาพก็จำกันได้เป็นคุณระเบียบรัฐนะคะ

ก็มีการถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกแบบนี้
ตามปกติแต่หมอเปรม

แล้วเขียนข้อความทำให้คนอ่านเข้าใจผิด

ก็เลยอยากจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับหมอเปรมค่ะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น

การเข้าแจ้งความของนายกสมาคมสื่อมวลชน

ถือเป็นประเด็นที่สาธารณชนให้ความสนใจ

ก็จะเร่งสอบปากคำแล้วก็รวบรวมสำนวน
ก่อนที่จะออกหมายเรียกหมอเปรมมาสอบปากคำ